จะพาไปกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อย
วัดที่เราพูดถึงเป็นประจำเนี่ย
ก็ต้องเป็นวัดสว่างอารมณ์ที่จังหวัดนครปฐม

แต่ถามหน่อยจะไปไหว้ที่ไหนอะไรยังไง

วันนี้จะพาไปไหว้จุดแบบเน้นกันเลยครับ
สำหรับใครที่เคยติดตามรายการตลอดข่าวนะคะ
ก็คงจะคุ้นๆกับสถานที่แห่งนี้ค่ะ
ที่นี่ก็คือวัดสว่างอารมณ์นั่นเองค่ะ
และจุดแรกนะคะที่เราจะต้องมาไหว้ขอพรค่ะ

มีที่มามาจากเจ้าของโรงหล่อแห่งหนึ่งค่ะ
ฝันนะคะฝันเห็นกุมารจุกดำค่ะ
ว่าต้องการที่จะมาอยู่เคียงข้างกับองค์ปู่ฤษีค่ะ

แล้วก็มาวางเคียงข้างกับปูฤษีค่ะ

ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรกของวัดสว่างอารมณ์เลยค่ะ

ส่วนใหญ่ค่ะเขาจะขอพรกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บไม่มากล้ำกายนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อเรื่องของวิญญาณไหมคะ

จะพาไปขอโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาว่ากันว่า

ซึ่งตำนานการเกิดหุ่นคิภึ่งนี้นะคะ

ก็คือหุ่นขี้พึ่งตาทองงิ้วลายค่ะ
ซึ่งตำนานการเกิดหุ่นขี้พึ่งนี้นะคะเกิดจากที่เมื่อหลายปีก่อนค่ะ
เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะรถไฟชนกับรถเก๋งค่ะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดถึงสี่ศพนะคะ
หลังจากนั้นนะคะก็มีคำล่ำลือจากชาวบ้านค่ะว่า
ได้พบกับวิญญาณทั้งสี่เป็นประจำค่ะ

เขาก็เลยมีการจัดสร้างหุ่นขี้พึ่งนี้ขึ้นมาค่ะ
แล้วก็ทำการเชิญวิญญาณทั้งสี่นะคะ
เข้ามาสถิตที่หุ่นขี้พึ่งนี้ค่ะ
แล้วก็เชิญมาไว้ที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้ค่ะ

ที่เราต้องมาสักการะบูชาให้ได้เลยค่ะ

สำหรับพระเงินพระทององค์นี้นะคะ

ที่สร้างต่อจากปู่ฤาษีด้านหน้านะคะ

ถือว่าเป็นการต่ออายุสืบชะตานั่นเองค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินเกี่ยวกับเรื่องของบ้านนะคะ
ขอให้ขายบ้านขายที่ดินได้นั่นเองค่ะ
ส่วนตรงนี้นะคะถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดเลยค่ะ

ก็คือกุมารน้องก้าวเลิฟเลิฟสามสิบล้านค่ะ
มีคนมาขอโชคขอลาบนะคะ

แล้วได้โชคไป สามสิบ ล้านค่ะ

เคล็ดลับในเรื่องของการขอพรนะคะ

ก็คือการเข้าไปใกล้องค์น้องกุมารเลยค่ะ
จากนั้นนะคะทำการกระซิบบอกคำอธิษฐานเลยค่ะ

สามารถกระซิบบอกน้องกุมารได้เลยค่ะ

องค์แรกค่ะก็คือพระพิราบค่ะ
ต่อมานะคะก็คือเท้าหิลันพนาศูนย์นะคะ
องค์ที่สามเนี่ยก็คือพระลาหูค่ะ
ส่วนองค์ที่สี่นะคะก็คือท้าเวสุวรรณ
และองค์สุดท้ายนะคะก็คือพระพิเภกค่ะ
สาธุตามหมอไก่หมดเลย

ถือว่าเราก็ได้ไปร่วมบุญกับหมอไก่ก็ยกมือไหว้อนุโมทนากันไปนะ